ครั้งที่ สี่สิบสี่ หรือว่านครสวรรค์เกม
ได้มีพิธีเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการ
และในวันนี้นะครับก็เข้าสู่การชิงชัยเหรียญทองแบบเต็มรูปแบบนะครับ

คุณชัชวานกมลมัยตรีจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

เข้าสู่วันที่ห้าของการแข่งขันกีฬาแห่งชาติ
ครั้งที่ สี่สิบสี่ หรือว่านครสวรรค์เกม
ซึ่งวันนี้ก็มีการชิงชัยกันถึง สี่สิบ เหรียญทอง

แพรวพราวดวงจันทร์ตัวแทนจากจังหวัดสุพรรณบุรี
ที่ก็ใกล้จะคว้าตำแหน่งราชินียิมนาสติก
ได้เป็นสมัยที่ สี่ ติดต่อกันแล้วครับ

ที่โรงยิมศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูทรภาค หก

กว่าทั้งสองเหรียญทองของฝ่ายหญิงในวันนี้

จากนั้นน้องสองก็ยังโชว์ลีลาได้เข้าตากรรมการอีกครั้ง

คว้าเหรียญทองที่สองของตัวเองในการแข่งขันครั้งนี้

กีฬาแห่งชาติสมัยที่ สี่ ติดต่อกัน

เก่าปีที่แล้วยังรักษามาตรฐานเอาไว้ได้
โชว์ลีลาได้อย่างคล่องแคล่วและแข็งแรง

เอาชนะตัติพงษ์เอียดวงจากสุพรรณบุรี ศูนย์จุดแปดเจ็ด คะแนน ว่ายน้ำชิงชัยวันแรก หก เหรียญทองเพียง
ขวัญปวโพตะโก เงือกสาววัย สิบเก้า ปีจากอุดรธานี ดีกรีเหรียญเงินเดี่ยวผสม สองร้อย เมตรซีเกมครั้งล่าสุดที่สิงคโปร์ กลายเป็นไฮไลท์ของสระในวันนี้
หลังกวาดเหรียญทองทั้งสองรายการที่ลงแข่งขัน

ด้วยเวลา สี่ นาที ห้าสิบสามจุดศูนย์เจ็ด วินาที

ที่ทำเอาไว้ในครั้งที่แล้วที่จังหวัดนครราชสีมา

ขณะที่อีกรายการคือกบ สองร้อย เมตร
ก็แตะขอบสระที่เวลา สอง นาที สามสิบสาม วินาที
ทำลายสถิติกีฬาแห่งชาติที่ตัวเองทำไว้เมื่อปีที่แล้ว
ที่จังหวัดนครราชสีมา หนึ่งจุดสี่ศูนย์ วินาที

เกิดการพลิกล็อกเมื่อสาริทธิวงศ์
ฉลามหนุ่มเจ้าของสถิติกีฬาแห่งชาติและสถิติ
ประเทศไทยจากอุดรธานีเกิดอาการบาดเจ็บ
เสียแชมป์ให้กับเสรีแพ้สมบูรณ์จากสุพรรณบุรี

ด้วยเวลา หนึ่ง นาที ห้าสิบสามจุดเจ็ดเก้า วินาที
คว้าเหรียญทองแบบเซอร์ไพรส์คนดูทั้งสนาม
เหรียญเงินเป็นของเจียนพงสังควัฒน์จากกรุงเทพ
ขณะที่สาริตได้เพียงเหรียญทองแดง ยูโดชิง ห้า เหรียญทองที่หอประชุมวิริยาลัยเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยเจ้าพระยา ไฮไลท์ในรุ่นฮาล์ฟมิดเดิลเวทน้ำหนักเกิน หกสิบหกถึงเจ็ดสิบสาม
ชายรอบชิงชนะเลิศ มาซายุกิเทระดะ จอมทุ่มลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นจากกรุงเทพมหานคร
ดีกรีเหรียญทองซีเกมฝ่ายน้ำเงิน

เอาชนะศาสตราวันนาจากศรีสะเกษ
คว้าเหรียญแรกให้กับตัวเองในกีฬาแห่งชาติได้สำเร็จ
เทนนิสชิงสองเหรียญทองที่สนามกีฬาจังหวัดนครสวรรค์

ผลปรากฏว่านครราชสีมาเฉือนชนะกรุงเทพมหานคร สองต่อหนึ่ง คู่
โดยเดี่ยวมือหนึ่ง สุทธินันท์ตันทเสนีวัฒน์จากนครราชสีมา
ชนะภูริวัฒน์ฉัตรพัฒน์เจริญไปก่อน เจ็ดต่อห้า สองต่อหก และ หกต่อสอง
ส่วนเดี่ยวมือสอง พงศิรินิโรธ แพ้วริศสอนบุตรนาค
แชมป์ชายเดี่ยวซีเกมครั้งที่ผ่านมา หกต่อเจ็ด ไทเบรก สามต่อเจ็ด

และชายคู่ณัฐนนท์กัจฉปานันท์กับกฤษบุญพรามณี
ชนะวริศและชยานนท์แก้วสุทอ หกต่อสอง และ หกต่อสี่
ส่งผลให้นครราชสีมาคว้าเหรียญทองไปครองได้สำเร็จ
ประเภททีมหญิงรอบชิงชนะเลิศ กรุงเทพมหาน
พลิกชนะสุพรรณบุรีแชมป์สองสมัยติด สองต่อหนึ่ง คู่
โดยเดี่ยวมือหนึ่ง กมลวรรณ บัวแย้มของกรุงเทพ
แพ้เพียงทานผลิพืชไปก่อน หนึ่งต่อหก และ สามต่อหก
เดี่ยวมือสอง วรัญญาวงเทียนชัยจากกรุงเทพ
ชนะชมพู่ทิพย์จันดาเขต หกต่อสาม และ หกต่อสาม
ส่วนหญิงคู่ วรัญญาและกมลวัน
เอาชนะเพียงทานและปลบรุ่งปลีพืชสองพี่น้อง

ส่งผลให้กรุงเทพคว้าเหรียญทอง
ลีลาชิงเหรียญทองวันแรกกันถึง เจ็ด เหรียญ

สรันพิบูลกับชนิสราพิธานภูวกร
คู่นักเต้นจากเมืองตรังโชว์สเต็ปใน ห้า จังหวะ
อย่างโดดเด่นสวยงามถูกใจกรรมการ
คว้าเหรียญทองไปครอง โดยเหรียญเงินเป็นของ
ชัดชัยสุวานิชกับธัญลักษณ์ลำพันแดงจากสระบุรี
และเหรียญทองแดงเป็นของณัฐพงษ์กันหกุล
กับธัญพรวิเทศจากมหาสารคาม

ยังคงนำเป็นอันดับหนึ่งตามมาด้วยกรุงเทพมหานคร
ส่วนนครสวรรค์เจ้าภาพยังไม่มีเหรียญทอง
ส่วนวันพรุ่งนี้ก็ยังมีการชิงชัยกันถึง

นครสวรรค์เจ้าภาพจะได้เหรียญทองแรกในการแข่งขันครั้งนี้หรือไม่

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากจังหวัดนครสวรรค์

ติดตามกันยาวสำหรับนครสวรรค์เกมนะครับ
จะมีพิธีปิดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม
ต้องดูว่ากรุงเทพจะทวงตำแหน่งเจ้าเหรียญทองคืนจากสุพรรณบุรีได้หรือไม่นะครับ